เอ้าคุณผู้ชมครับเราถามกันไปนะว่าจะช่วยรักโลกยังไงดี
ถูกต้องเอาขยะที่มันเหลือใช้เนี่ยมาทำประดิษฐ์ให้มันกลายเป็นอุปกรณ์ที่มันมีประโยชน์
เช่นเดียวกับที่นี่เลยนะครับที่จังหวัดสกลนครชาวบ้านที่นี่เขาก็รวมตัวกัน
พลิกเปลี่ยนไอเดียจากขยะให้กลายเป็นอุปกรณ์ที่มันมีประโยชน์
แล้วมันสามารถสร้างเงินสร้างทองเอาไปขายได้กำรงกำไรด้วย
นั่นก็คือไม้กวาดครับ
ไม้กวาดมาแล้วจ้าไม้กวาด เออ
ขายกันแบบนี้แต่ไม้กวาดที่นี่ไม่ธรรมดา ไม่เห็นเลย
ทำมาจากขวดน้ำแบบนี้ขวดน้ำอัดลมพลาสติกที่เป็นสีสีแบบนี้
มันก็เลยมีความสวยงามตามแบบฉบับของ

นี่เขาเอามาตัดตรงท้ายก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะทำออกมาให้มันกลายเป็นเส้น

แล้วเขาจะมาสารมารวมกันให้มันกลายเป็นไม้กวาดครับ
แล้วเป็นไม้กวาดที่มันมีสีใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงครับ

ใช่รูดออกมาเป็นเส้นอย่างนี้เลยเดี๋ยวเขาจะมาสารให้มันกลายเป็นไม้กวาดนั่นเอง

นี่คือวิธีการของเขาถามหน่อยอยู่ที่ไหน
อยู่ที่บ้านน้องเหียนตำบลเหล่าโพนค้ออำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร
ชาวบ้านที่นี่เขาคิดค้นแล้วก็นำพลาสติกเก่ามาแปรรูปเป็นไม้กวาด
รูปร่างลักษณะก็เหมือนกับไม้กวาดทางมะพร้าวคุณผู้ชมครับ
มันจะเป็นเส้นเส้นซี่แบบนี้โอ้โหต้องไปถามคนนี้เลย
ก็คือนายเกียรติศักดิ์ขันทีเท้าผอกองส่งเสริมการเกษตรอบต.
เหล่าพ้นเคาะเล่าว่าจุดเริ่มต้นของการประดิษฐ์ไม้กวาดพลาสติกขึ้นมา
ก่อนหน้านี้เนี่ยทางอบตกับชาวบ้านได้ก่อตั้งโครงการธนาคารขยะขึ้น
พอทำขึ้นมาแล้วเพื่อเป็นการขจัดปัญหาขยะในหมู่บ้าน
ก็คือแก้ไขปัญหาพวกขวดน้ำพลาสติกอะไรพวกเนี้ย มันมีเยอะนะ
พอมารวมกันก็เอาขวดพลาสติกไปขายให้กับร้านรับซื้อขยะรับซื้อของเก่า
ทีนี้มันเหลือขวดที่เป็นสีแบบนี้ที่ทางร้านเขาไม่รับซื้อ
กลายเป็นว่ามันก็มารวมกันหลายขวดไง
ก็มานั่งคิดกันว่าไอ้ขวดพลาสติกที่เป็นสีแบบนี้เราจะทำยังไงกับมันดี
สุดท้ายก็ได้ไอเดียว่าเอางี้ละกัน ตัดตรงก้นมันออกท้ายมันออกแล้วก็ไปดึงออกมาเป็นซี่แบบนี้
แล้วเดี๋ยวเรามาทำเป็นไม้กวาดพลาสติกกันดีกว่า
โอ้โหบอกเลยว่าออเดอร์มาเพียบได้รับการตอบรับดีมาก
เปลี่ยนจากขยะให้เป็นเงินเป็นทองอยากรู้ไหมว่าเขาขายกันเนี่ยไม้กวาดอันละเท่าไหร่สำหรับแบบนี้

ไปลองฟังเสียงเขากันดีกว่าครับ
วัดโรงเรียนปั๊มน้ำมันต่างๆเนี่ยเขาต้องการมากเพราะว่าเขาเอาไปทดลองใช้ดูแล้วเนี่ยนะครับ
ติดอกติดใจศูนย์โอท็อปสกลนครก็ประสานมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อยากได้สินค้าเราไปจำหน่ายแต่เรายังไม่มีให้ทีแรกเราก็ขายแค่สามสิบบาทเองนะครับ
หลังมาก็ปรับราคาขึ้นเพื่อให้คนที่ทำเนี่ยนะครับ
เขาเขาได้มีรายได้เพิ่มตอนนี้จากสามสิบเป็นหกสิบ
ตอนนี้ขายเจ็ดสิบบาทนะครับซึ่ง ขวดพลาสติกสองกิโลเนี่ย
เราสามารถทำไม้กวาดได้ถึงสามด้าม ถ้าเราเอาไปขายชั่งกิโลขายก็ได้แค่สี่บาทเอง
แต่เรามาทำเป็นเนี่ยปรากฏว่าเราขายเป็นไม้กวาดออกมาเสร็จ
ได้ตั้งสองร้อยสิบบาท อ๋อเป็นไงเป็นไง
เพิ่มมูลค่าได้แบบกว่าเท่าตัวเลยจริง พอกลายเป็นที่ต้องการปั๊บ
ราคาขึ้นเลย ใช่ค่ะ มันก็ธรรมดาแหละนะมันไม่ได้ทำง่ายด้วยอะค่ะ
คุณก็ต้องให้ค่าแรงค่าทำงานเขานิดนึงนะ นี่กวาดกันไป
สนุกสนานเลยทีเดียวนะครับโอ้โหนี่กวาดกันจนสะอาดพื้นถลอกหมดแล้วครับ
ไม่ถลอกสิ ใช้งานได้จริงได้จริงแบบดีด้วยค่ะ
ใช่ใช่นี่แหละครับ
เป็นการสร้างรายได้ให้กับทางกลุ่มชาวบ้านน้องเหียนได้เป็นอย่างดี
แล้วก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาขยะในชุมชนได้ผลอีกด้วยอ้าวผมว่า
ผู้นำชุมชนแต่ละหมู่บ้านถ้าเกิดว่าดูข่าวนี้อยู่
ลองไปพัฒนาใช้กับชุมชนของตัวเองดูอันนี้น่าจะเป็นไอเดียที่ดีในการแก้ไขปัญหาขยะ
ลดโลกร้อนแล้วก็สามารถนำขยะที่มันไม่ได้ใช้แล้ว
เอามารีไซเคิลใช้ใหม่แบบนี้สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้อีกด้วยอะ ถูกต้อง
โอ้โหอะไรมันจะดีขนาดนี้ มันดูแข็งแรงทนทานนะ
พลาสติกอะค่ะใช้ไปเนี่ยไม่ผูไม่กร่อนแน่นอน
เว้นจะไปตัดทิ้งหรือจะไปโดนไฟเผาอะใช่
ดูแล้วมันดูแข็งแรงจริงอะนะคะ
งามอะเหมาะมากเลยนะครับคุณแม่บ้านที่ดูอยู่ตอนนี้
รีบโทรมาสั่งเลยนะครับเพื่อที่จะเอาไปให้คุณพ่อบ้านได้ใช้
คุณพ่อบ้านจะดีใจมากเลยครับที่ได้ไม้กวาดที่คงทนสะอาด
แล้วก็ใช้ได้อย่างแข็งแรงใช้ได้ผลกว่าที่สะอาดหมดจด
แรงแล้วจริงปกติคือไม้กวาดที่เราใช้เนี่ยขนจะร่วง
แต่อันนี้ขนไม่ร่วงเห็นไหม
วาดแล้วแบบสะอาดเลยอะแล้วมันแข็งแรงคือมันแข็งแรงจริงอะเนี่ย

น่าใช้ เจ้าจอร์ดมันยอดมากจริงเลยนะคะ
ไอเดียดีชอบดิฉันชอบมากไอเดียนี้อยากให้ส่งเสริมทำกันไปยาวแล้วกันนะ
หรือว่าส่งออกมาขายในหลายจังหวัดก็ได้